คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์นี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่แยกที่เขาเรียกกันว่าเป็นแยกร้อยศพ
เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะเหตุการณ์นี้ก็เป็นรถชนกัน
มีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนตายค่ะ
นี่นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดรถมาสวนกันแบบนี้
แล้วไปเฉียวกันไปเกี่ยวกันกลางทาง กระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางนะคะ
นี่ค่ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยมีทั้งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
และผู้ที่เสียชีวิตนะคะกลางดึกเมื่อคืนค่ะ
สี่แยกโรงเรียนเจริญราชชาวบ้านเขาเรียกกันว่าแยกร้อยศพ
เกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะ เจ้าหน้าที่สมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่
ไปให้ความช่วยเหลือนะคะนายเสถียรศักดิ์ธีระวัฒนประสิทธิ์
อดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแพร่อายุหกสิบแปดปี
พ้นจากตำแหน่งเมื่อสามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดงสภาพก็คือรถพังเลย
ตัวของเขาเนี่ยพาดอยู่บนรถอาการสาหัส
แต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนี่ค่ะห่างกันยี่สิบเมตร
รถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่ไปเกี่ยวกันเนี่ยนะคะเป็นยามาฮาฟีโนสีขาวทอง
คนขี่ชื่อว่านายวชิรวิทย์ลาภูเขียวอายุสิบเจ็ด คนซ้อนเด็กหญิงสุพรรณสาเวียงนินอายุแค่สิบห้า
เป็นชาวจังหวัดแพร่ทั้งคู่อาการสาหัสทั้งคู่เลยค่ะ
ครับ เจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ นายกฤษณะเหมืองแก้วอายุสิบแปด
เพื่อนของนายวัชิรวิทย์คนเจ็บบอกว่าคนเจ็บเนี่ยค่ะ
ขี่รถออกจากบ้านมาเมื่อกี้นี่เอง แล้วก็แวะส่งน้องอีกคนที่บ้านเหมืองแดง
กำลังจะไปที่ตำบลเวียงทองขี่มาทางตรงจากอำเภอเมืองแพร่
จะไปอำเภอสูงเม่นไม่รู้ว่าคู่กรณีมายังไง
ชนกันจังเกี่ยวกันจังกลางสี่แยก
แล้วก็เกิดเหตุการณ์สลดนี้ขึ้นนะคะ
มันจะจนตั้งแต่เจ้าแล้วครับ แต่เจ้ามีเหตุอย่าง มันจะจนใต้รถเก๋งครับเจ้า อ๋อ
แต่พอตกคำมาพวกกับการมันมาจมนี่ครับ ครับ
ถึงแม่ก็บอกแล้วแบบมีเคาะก็บ่เชื่อ ครับ
เพราะปีแล้วมันไม่ได้ปัดข้อครับ ก็ต้องหาสาเหตุที่แท้จริงเพิ่มเติม
แต่ถ้าดูจากภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือต่างฝ่ายต่างมาคนละฝั่งนี่นะคะ
แล้วไปเกี่ยวกันกลางทางแบบนี้ อาจไม่ได้ไม่ได้ชนกันเต็มเต็มด้วยนะคะ ครับ
เหมือนกับไปเกี่ยวกันแล้วก็ล้มกระเด็นกันไปครับลักษณะนี้ค่ะอ่า